จริงเป็นเหตุซ้ำซากที่มันไม่ควรจะเกิดเลยจริงค่ะ
ม้าลายเป็นจุดปลอดภัยแต่ว่าไม่ปลอดภัย
ครั้งนี้ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แทรกมาแทรกขวามาแล้วก็มาชนนักเรียนที่กำลังข้ามถนนอยู่
บาดเจ็บทั้งคู่ค่ะนักเรียนเนี่ยเลือดคั่งในสมองค่ะ
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
กล้องวงจรปิดตรงทางข้ามทางม้าลายหน้าหมู่บ้าน
เอื้ออาทรบางบัวทองสองค่ะอยู่ที่บางกรวยไซน้อย
เราก็จะเห็นเด็กนักเรียนสามคนข้ามมาทางม้าลายนะคะ
เกาะกลุ่มกันมาแล้วกระบะเนี่ยเห็นกลุ่มนักเรียนกำลังจะข้ามข้ามทางม้าลาย
ก็ชะลอความเร็ว นะคะกระบะชะลอความเร็วแล้วจอดให้เด็กข้าม
มีน้องนักเรียนชายตัวโตวิ่งนำหน้าใกล้จะถึงเกาะกลางถนนจู่ๆมอเตอร์ไซค์มาคุณผู้ชมครับ
เนี่ยกระบะก็ชะลอ แล้วพอตรงเนี้ยมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วแทรกช่องจราจรขวาสุดพุ่งชนอย่างแรงค่ะ อ่า
ตามรายงานเนี่ยคือเราให้ดูไม่ได้ก็คือน้องเนี่ยตัวลอยไปไกลเกือบสิบเมตรนะคะ
ฟาดกับพื้นถนนคือชนเร็วมาเร็วชนแรง
นักเรียนชายอายุ สิบสอง ปีชั้นม หนึ่ง บาดเจ็บสาหัสค่ะ
หน้าบวมเลือดออกเต็มปากแล้วก็ ข้างขวาเนี่ยก็เป็นแผลฉีกยาวอาการน่าเป็นห่วง
ตอนนี้เนี่ยต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ
ขณะที่นายธีรินมหาสิงห์อายุ ยี่สิบห้า ปีคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เจ็บหนักค่ะ
หน้าผากเป็นแผลขนาดใหญ่และลึกด้วยเพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกคือเขาคาดว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงประมาณสี่โมงเย็นก็คือเด็กนักเรียนเลิกเรียน นะคะเมื่อช่วงสายวันนี้นางออนพรหมนินค่ะเป็นแม่ของนักเรียนชายผู้บาดเจ็บไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ครับ บางบัวทองนะคะนางออนบอกว่าลูกชายยังเบลอยังสับสนจำเหตุ
ไม่ได้แล้วก็มีเลือดข้างในสมองกระดูกใต้ตาแตกหายปลาร้าหัก
อาการยังน่าเป็นห่วงค่ะหมอต้องประเมินอาการ

ถ้าเลือดไม่หยุดจะต้องผ่าตัดสมอง
ส่วนหายปลาร้ากับกระดูกใต้ตากำลังรอการผ่าตัด
หมอก็เลยห้ามเยี่ยมและงดให้อาหารทุกอย่าง

ถึงจะมีประกันอุบัติเหตุของทางโรงเรียนและบัตรทอง
แต่โรงพยาบาลแจ้งว่าบัตรทองใช้ไม่ได้
ถ้าเป็นอุบัติเหตุต้องสำรองจ่ายไปก่อน
เนี่ยค่ะเงินก็ไม่พอนะคะ

เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่ได้คุยกันค่ะ
มันเบลอเลยใช่ไหม จ้ะอาการคือเลือดข้างในสมองค่ะก็เมื่อวานเลือดออกนิดนึงคุณคุณหมอรอดูอาการว่าวันนี้จะมีเลือดออกเพิ่มไหม
ถ้าเลือดก้อนใหญ่ก็ต้องผ่าตัดสมองค่ะ
รถอย่างที่ชนน้องแบบว่าขับเร็วมาก
เร็วฮะเร็ว เร็วมากแล้วรถกระบะเขาจอดชะลอตามคลิปนะคะ
จอดแล้วน้องมันก็ต้องรีบวิ่งเพราะว่ารถเขาจอดให้แล้ว

สแกนตอนแรกไปแป๊บเดียวห้าพันกว่าแล้วก็ไม่ถึงชั่วโมงนี่ยอดขึ้นหมื่นสี่แล้วอะค่ะเรากลัวพรบมันไม่นี่แล้วก็เรื่องสู้คดีอะค่ะ ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ เรื่องรูปคดีด้วยใช่ไหม เนี่ยค่ะ
คุณแม่ตอนนี้ก็เครียดเลยค่ะลูกชายก็อาการสาหัสนะคะ
ตำรวจสภบางบัวทองบอกว่าจะสอบปากคำเมื่อคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอาคารดีขึ้น
โดยเฉพาะคนขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งตอนนี้ยังให้การไม่ได้นะคะ
แล้วก็จะตรวจด้วยว่ารถมีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยหรือไม่
เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือค่ารักษาของผู้บาดเจ็บก่อนค่ะ